เจนจิตสัมผัสเจนชื่ออะไรนะ
ขอทางให้กับปลวกแดงหน่อยฮะ

รู้เลยว่าคนนี้ตายท้องกลมคนนั้นจมน้ำตายคนนี้คอขาด
มาฮะคือแลบลิ้นเนี่ยสัมผัสวิญญาณได้เลยและจากนั้นแลบอีกที
นึงแลบอีกทีนึงเพื่อเชิญวิญญาณมาอยู่กับลุงเขาแล้ว
ลุงเขาจะพาไปปลดจะพาไปปล่อยนี่คือความสามารถพิเศษ
ติไปกับตัวเอง งานนี้ฮะลิ้นจิตสัมผัสครับ ฮะ
นายประเสริฐผนึกทองอายุห้าสิบปีแกพื้นเพเนี่ย
เป็นชาวปลวกแดงปลวกแดงจังหวัดระยอง
ต้องจำได้นะคนนี้เขาดังมากดังขนาดไหน
เขาเคยขับรถสีขาวพอกพอกดินไปทั้งคันรถ
และด้านบนเนี่ยเหมือนปูปูพรมย่าเอาไว้เลยฮะ
มีสภาพไหม เนี่ย แปะดินไว้ทั้งคันรถอันนี้ไง
แล้วก็ตระเวนไปตามพิกัดต่างโดยเฉพาะพัทยาชนบุรี
ไปมาหมดแล้วฮะรอบนี้ลุงเสิร์ชมาโชว์อีกที
โชว์เพราะอะไรอยากจะให้รู้ว่ามีสัมผัสพิเศษ
เกิดขึ้นกับตัวของลุงเสิร์ชแล้วนะฮะลุงเสิร์ชเขาเปิดตัวด้วยชุดปอน
พี่ติอยู่ตรงนั้นเปิดตัวได้ชุดปอนคือ
เสื้อขาดกางเกงขาดบ้างแต่ขอโทษเถอะ
ทองสิบห้าบาทนะฮะ แขวนทองสิบห้าบาททั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย เอาที่คอนะ
พาไปที่ริมชายหาดไปพร้อมทองสิบห้าบาทโชว์อะไรโชว์สัมผัส
พิเศษลิ้นรู้วิญญาณ ลิ้นสัมผัสวิญญาณเมื่อสักครู่ก็แลบแป๊บแป๊บพอแลบ
ปุ๊บรู้เลยมีวิญญาณจมน้ำตายที่นี่เขาตายด้วยวัยเบนเจอร์เพศ

รู้เลยพี่ติเห็นยังพี่ติก็ไม่เห็นว่าเฮ้ยแล้วลุงรู้เหรอลุงรู้แบบแบบแบบอย่างเงี้ยฮะสามดวงจิตวิญญาณดังนั้นแลบครั้งแรกรู้แล้ว
ว่าสามดวงจิตเขาจมน้ำตายแลบอีกครั้งหนึ่งไปไปด้วยกันไปไหนไปกับรถนี่แหละเดี๋ยวจะพาไปปลดปล่อยฮะจากนั้นมา
ก็เรียกขึ้นรถแบบนี้จริงๆเดี๋ยวจะพาไปปลดปล่อยที่บ้านร้างอีกทีดูจากลุงประเสริฐ ค่ะ อันนี้อันนี้กำลังสัมผัส ขาขา ยังไม่ชา นี่ดูนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเห็นว่านี่ ยังไม่ชายังไม่ชาครับ ครับ
พี่ดวงวิญญาณ ตอนนี้มาได้สองดวงครับ สองดวงเป็นชายเป็นหญิง
เป็นชายครับ อายุเท่าไหร่ครับ อันนี้ยี่สิบห้าครับ ตอนเนี้ยเขาบอกอะไรกับเราบ้างครับผม
ก็เขาอยากจะไปแต่เขาไม่มีที่ไปครับ

เชิญครับเชิญไปอยู่ที่เชิญครับเชิญเชิญไปอยู่ที่เข้าไปในรถผมเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเขาเป็นผู้ชายหมดเลยเหรอพี่ ผู้ชายครับเจอนี่ผู้ชาย
เป็นอะไรตายครับ ก็จมน้ำตายครับ
เชิญครับเชิญมาอยู่เชิญพิติหรือเชิญเชิญวิญญาณ
แต่พี่ติอยู่ตรงนั้นด้วย พี่ติผมขอว่าพี่ติหน่อยได้ไหม
ทำไมเล่าพี่ติถามเร็วเขาคิดไม่ทัน
ก็จะค่อยๆไปค่อยไป คิดมุกได้ แล้วก็พาไปฮะแลบ แป๊บแป๊บ อ๋ออ๋อ เออ ครับ
ลิ้นชาพอลิ้นชาแปลว่าสัมผัสจิตสัมผัสวิญญาณได้
แล้วพามาที่รถระหว่างอยู่บนรถนะ
ทีมข่าวเราก็ตามรถของลุงเสิร์ชไปด้วย
จากนั้นมาระหว่างตั้งแต่คันเร่งแรกเนี่ย
จนถึงปลายทางแกเปิดธรณีกันแสงว่ะ
แต่อยากให้รู้ว่าที่อยู่บนรถนี้มิใช่มีแต่ลุงเสิร์ช
ไม่ใช่มีแต่ทีมข่าวด้านหลังนี้นั่งเต็มเอียด
สามดวงจิตที่อยู่ริมชายหาด
นั่งมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปปล่อยที่บ้านร้าง

พามาพาไปปล่อยที่บ้านร้าง

แต่เดิมทีมีผีตายโหง
อยู่ที่นี่สองดวงไว้แล้ว

เสิร์ชยืนยันว่าห้าดวงวิญญาณที่ว่านี้

ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ประการใด

เพิ่งมาสัมผัสพิเศษได้เนี่ย

ห้า เอ้ยหลายปีแล้วหลายสิบปีแล้ว

ให้คนใครก็ได้อยากดังก็ดังไปก่อนกันแล้วกัน

ออกมาเพื่อประกาศให้ดวงวิญญาณทั่วไทย

ลิ้นสัมผัสวิญญาณอยู่ตรงนี้
ยินดีรับใช้ให้บริการ
ชาวบ้านรู้จักเปล่าชาวบ้านเขาก็ไม่รู้

บ้านหลังนี้บ้านร้างเนี่ยมีดวงวิญญาณมาอยู่แล้ว

บิดมอเตอร์ไซค์ผ่านไม่เคยเจอผี

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะฮะ